ก่อนที่จะไปเรื่องของคุณยายที่เจียดเงินคนชะลา
ทำขนมห่อใส่ตู้ปันสุกมาที่นี่ก่อนที่วัดสุวรรณคูหา
ที่ตำบลกระโสมอำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงา
ก็มีการแจกข้าวสารจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถุง ถุงละ ห้า กิโลกรัม
โดยมีพระครูรัตนเขตตารักษ์เจ้าอาวาส
พร้อมกับพระลูกวัดร่วมมอบให้แก่ประชาชน
ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน
ให้กับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า
แล้วก็เป็นประชาชนเป็นญาติโยมที่อยู่บริเวณใกล้วัดนี่แหละครับ
โดยเปิดให้ญาติโยมลงทะเบียน
แล้วก็ผ่านจุดคัดกรองก่อนนะตรวจสุขภาพกันก่อนนะฮะ

มีผู้ใหญ่บ้านคอยอำนวยความสะดวกให้กับ

ก็ทยอยกันมารับข้าวสารครอบครัวละสองถุง

แบ่งเป็นรอบเช้าแล้วก็รอบบ่าย
ที่แบ่งเวลาแบบนี้ก็ลดความแออัด
แล้วก็ความสุ่มเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ
ไปดูเรื่องของคุณยายจอยกันหน่อยนะฮะ
คุณยายจอยคำผงท่านอายุเจ็ดสิบหกปีแล้ว
ท่านเป็นชาวบ้านที่บ้านดอนตัดเรือ
ตำบลโนนแดงอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชศรีมา
คุณยายชักชวนเพื่อนบ้านมาตั้งวงกันทำอะไร

มาตั้งวงกันเพื่อจะมาทำขนม
แล้วก็นำไปใส่ไว้ในตู้ปันสุก
ไว้ให้คนที่เดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า
ได้หยิบไปรับประทานอร่อยนี่นะครับ
คุณยายจอยบอกว่าก็เนี่ยเงินที่มาเป็นต้นทุนนะ
เจียดมาจากไหนรู้ไหมหลานเอ้ยนะ
เจียดเงินมาจากเบี้ยเลี้ยงคนชรา
เอาไปซื้อแป้งไปซื้อน้ำตาล
แล้วก็ซื้อของทำไส้ขนมห่อ
หลังจากนั้นนะฮะก็ชวนเพื่อนบ้าน
ชวนคุณยายท่านอื่นนะอ้าว
ยายสุกเอ้ยยายแก้วเอ้ย มาช่วยกันหน่อยนะฮะ
ก็มาช่วยกันทำขนมนะครับ
จนกระทั่งทำได้ครั้งละประมาณห้าสิบห่อ
ก็นำไปใส่ตู้ปันสุกที่ตั้งอยู่ตามสถานที่ต่าง
ทั้งที่หน้าที่ว่าการอำเภอโนนแดง

ตาดิฉันดูขนมใส่ไส้ของคุณยายอยู่
แล้วคือไส้แน่นมากน่าทานมากจริงคุณสืบสกุล

มันก็เลยเป็นสีเขียวน่าทานคงหอมนะฮะ
แล้วก็คนที่รับประทานก็ยิ่งมีความสุขไปใหญ่เลยนะ
จากเอาไปใส่ไว้ที่หน้าที่ว่าการอำเภอแล้ว

ก็ไปที่หน้าสาราองค์การบริหารส่วนตำบลดอนยาวใหญ่ด้วย
ที่คุณยายจอยมีอาชีพทำขนมห่อขายอยู่แล้วล่ะนะครับ
ขนมของคุณยายก็เลยน่าทานมากนะฮะ
แต่ว่าคุณยายจะทำเฉพาะช่วงเวลาพิเศษนะ
เทศกาลหรือว่าตามสั่ง

แต่ว่าตอนนี้เห็นว่ามีคนได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จำนวนมาก
คุณยายก็คิดยายจะทำอะไรไปใส่ตู้ปันสุกดีนะ
ยายจะไปซื้อของไปซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จ

พอทำด้วยกะทิไปไว้ในตู้เนี่ยมันจะเสียหรือเปล่าอากาศร้อน

เพราะว่าพอใส่ตู้แป๊บเดียวยังไม่ทันได้แบบร้อนเลยอะ
คนเอาไปหมดแล้วขนมของคุณยายอร่อยนะคะ